เมื่อคืนนะที่โดนมอเตอร์ไซค์ชน
เมื่อเช้าจนหกโมงเช้าใช่ไหม
แล้วเช้าวานแล้วหมอก็บอกว่าต้องผ่าสมอง
แล้วก็ต้องดูอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนก็อกสั่นขวัญแขวนเป็นห่วงมาก
ตอนนี้นะฮะล่าสุดนี้
ตอนนี้นะคะหมอก็ออกมาคือศัลยแพทย์ระบบประสาทได้บอกว่า
หุ้มสมองด้านซ้ายมีเลือดออก
สมองด้านซ้ายด้านหลังทางซ้ายเนี่ยช้ำนิดหน่อย
เอาเลือดที่อยู่ทางเยื่อหุ้มสมองออกหมดแล้ว
หลังผ่าตัดคนไข้ปลอดภัยรู้เรื่องแล้ว
แต่สมองยังมีความช้ำเท่าเดิมและเลือดบางยังมีอยู่

ตอนนี้ดื่มน้ำและอาจจะได้ทานอาหารอ่อนเย็นนี้ก็
ตอนนี้ ยังยัง พูดจาได้แล้วแต่ยังอยู่ใน ไอ ซีแต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะ ยังไม่พ้นขีดอันตราย
ยังถือว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายอันนี้หมอบอกยังไม่พ้นนะคะ
ต้องดูอาการอีกห้าวันเพราะสมองเนี่ยบางทีมันส่งอาการช้า

แต่อันนี้ของคุณคิวน่าจะโอเคนะ

ไม่ใช่ แล้วนาง ไม่เขาข้ามถนน
แล้วโดนมอเตอร์ไซค์ชน แล้วมอเตอร์ไซค์ก็หนีเลย
แล้วก็ไม่มีใครเห็นอะไรเลยเขาต้องการให้มีใครที่เป็นพยาน

ยังไม่มีสิ มีคำศัพท์ใหม่ไหมกล้องเสียงมีคำศัพท์ใหม่ไหม
คุณคิวก็อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะตอนนี้
กล้อง อืม น้ำน้ำ ทองทองหล่อเนาะมีแต่คนร่ำคนรวยทำไม
รู้ บิ๊กไบท์ใช่ไหม คงชนแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยโค่นลงไปหัวฟาดเลย

น่าจะเป็นคันใหญ่อะผมว่า เออแต่คันเล็กคันใหญ่แต่แรงปะทะนะ เหรอ
ผมว่าสุดท้ายแล้วแบบ ถ้าแบบว่ากระทันหันแล้วไม่ได้แบบ
ไม่ใช่แบบชนแล้วเออเซเซอร์แล้วค่อยล้มเนี่ยยังโอเคไงแต่อันนี้แบบ
โค่นลงไปเลยอย่างเงี้ย แต่เสียดายกล้องอะ กล้องพังอีกแล้วเหรอ
กล้องชอบ กล้องรู้ใจตนเอง ว่าจะเสียตอนไหน
วันนี้ฉันไม่รู้อะไรจะซวยตาขวาฉันขยิบตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย

ไม่เป็นไรเราพูดได้ ต่อไป